จีจี้มันไปหลายที่ถูกไหม
ไปหลายที่มันหิวเมื่อไหร่ก็แวะไปร้านสะดวกซื้อ
พอมันกินอิ่มแล้วมันอยากจะไปชมวิว
มันก็ขึ้นไปที่สูงคุณผู้ชม
จีจี้
คุณค่ะ เดี๋ยวนะ ตัวเงินตัวทอง แล้วเจ้าตัวนี้มันมีชื่อว่า จีจี้

กี้อยากจะรับบทเป็นอีธานฮัน
จีจี้น่าจะเป็นผู้ช่วยของอีธานฮัน
ในเรื่อง Mission Impossible

โอ้ย ล่วงเลย คุณลองคิดสภาพถ้าจีจี้ล่วงลง
โอ๊ยใจล่วงไปถึงตาตุ่มแล้วตอนนี้
จีจี้พยายามจะฝึกวิชาอยู่ในการโรยตัวลงมา
แล้วตัวมันใหญ่คุณผู้ชม
มันปีนตึกอยู่แบบบนหลังคา
มันหวาดเสียวเหมือนกันนะหวาดเสียวว่ามันจะหล่น
จริงเพราะคนตรงนั้นคือคนที่เดินอยู่ข้างล่าง
คุณดูดิ คุณดูเห็นไหม

เจ้าหน้าที่เข้ามานี่แหละมาจัดการเพราะมาพร้อมอาวุธ

แล้วคือด้วยความว่าตัวมันใหญ่อะ
แล้วมันก็สโลปอะหลังคามันก็เป็นสโลป

แต่ช่วงวินาทีที่หล่นมาหวาดเสียวมาก

เรามีภาพแบบเป็นช็อตมาให้ดูด้วยนะ
คุณผู้ชมสังเกตสังการดีช่วงนี้
อย่างที่บอกแหละงูเงี้ยวเขี้ยวขอ
สัตว์เลื้อยคลานหรือสัตว์มีพิษหรือไม่มีพิษ

ตึกแถวแบบนี้มันก็มาอยู่ได้